ชาวบราซิลจำนวนมากนะคะยังคงออกมาประท้วงประธานาธิบดีของบราซิลกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
หลังจากที่มีการเผยแพร่หลักฐานชิ้นใหม่ซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะคะ
ที่แสดงให้เห็นว่าผู้นำหญิงของบราซิลนั้นพยายามที่จะช่วยเหลืออดีตประธานาธิบดีของบราซิล
ให้รอดพ้นจากการถูกดำเนินคดีค่ะ
ชาวบราซิลในหลายเมืองนะคะยังคงออกมาประท้วงนางยิลมารุสเซฟ
ประธานาธิบดีบราซิลตามท้องถนนค่ะหลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปเสียงการสนทนา
ด้วยการส่งเอกสารบางอย่างให้นายลูลาเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับกลุ่ม
ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่ถูกปล่อยออกมาเพื่อตอกย้ำว่า
นางรุเซฟมีความเกี่ยวข้องกับคดีทุจริต
และพยายามที่จะช่วยเหลืออดีตประธานาธิบดีให้รอดพ้นจากความผิดอีกด้วย
ก่อนหน้านี้นะคะนางรุเซฟได้มีการแต่งตั้งนายลูลาให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
ซึ่งฝ่ายต่อต้านระบุว่าการแต่งตั้งดังกล่าวนั้น
เสมือนการช่วยให้นายลูลารอดพ้นจากการถูกดำเนินคดี
เพราะว่าตามกฎหมายของบราซิลคณะรัฐมนตรีจะถูกพิจารณาคดีโดยศาลฎีกาเท่านั้น
ขณะที่นางรุเซฟออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
ก่อนที่จะระบุเหตุผลที่แต่งตั้งนายลูลา
เพราะว่าเขานั้นมีความสามารถและมีประสบการณ์งานด้านเศรษฐกิจเป็นอย่างดี
การประท้วงผู้นำบราซิลเริ่มยืดเยื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
โดยก่อนหน้านี้ประชาชนได้ออกมาเรียกร้องให้ประธานาธิบดีของบราซิลลาออกจากตำแหน่ง
เนื่องจากการบริหารงานของประเทศที่ล้มเหลว
แล้วก็ทำให้บราซิลต้องเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยอย่างหนัก
ก่อนที่ผู้นำหญิงรายนี้จะถูกกล่าวหาว่ามีความเกี่ยวข้องกับการทุจริตในบริษัทพลังงานข้ามชาติขนาดใหญ่
อย่างเปโตรบรัส ซึ่งมีบุคคลสำคัญจากพรรครัฐบาล และสมาชิกพรรคฝ่ายค้านที่มีส่วนพัวพัน
รวมถึงนายลูลาอดีตประธานาธิบดีบราซิลอีกด้วย
ขณะที่นางรุเซฟปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพร้อมยืนยันหนักแน่นว่าไม่มีความคิดที่จะลาออกจากตำแหน่งอย่างเด็ดขาดค่ะ